กันหน่อยละกันเห็นบอกว่าเช้าวันนี้เขาจัดเมนูเป็นสิบเลยเหรอคุณ

นะก็เมนูเป็นสิบไปทำอะไรค่ะบอกว่าไปทำบุญตักบาทเสริมสิริมงคล

ตีคล้องบายสีด้วยนะ
เนี่ยค่ะทางด้านของช่วงเช้าคุณผู้ชมลุงพลป้าแตนเนี่ยแต่เช้าเลย
นิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปนะคะจากวัดดอนสวรรค์ค่ะและวัดศรีสำราญค่ะ
มาที่วังมาที่วังปู่ปาริจิตนะคะที่อำเภอนอนนิวาสค่ะสกลนคร
ทำบุญตักบาทการเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะคะ
ก็หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปฟังคำสั่งเลื่อนอ่านคำพิพากษานะคะ
คดีน้องชมพู่ไปค่ะก็มีอาหารข้าวหวานโอ้โหจำนวนมากเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการร่วมกันกรวดน้ำ
มีแฟนคลับมาติดตามอยู่ตลอดค่ะยูทูบเบอร์ก็มา
ลุงพลป้าแตนตีคล้องสามครั้งด้วยค่ะ
จนกระทั่งแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญนะ
มีพรามทำพิธีแล้วก็ญาติผู้ใหญ่
แฟนคลับเนี่ยก็มากันเต็มนะคะอย่างที่บอกร่วมทำพิธีด้วยค่ะ
ก็มีการทำพิธีบายสีมีบายสีสายสินผูกข้อไม้ข้อมือ
อันนี้ลองดูไข่ต้มอาหารข้าวหวานเหล้า ขาวตามประเพณีชาวอีสาน ครับ
เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจค่ะแล้วก็มีการรำถวายพ่อปู่ด้วย
ระหว่างทำพิธีเนี่ยพรามได้สวดเรียกขวัญนะคะให้ลุงพลป้าแตน
อย่างที่บอกผูกข้อไม้ข้อมือบรรดาแฟนคลับที่มาร่วมงานเนี่ยนะคะ
ก็เอิ้นขวัญกันนะเสียงดังกันกึกกล้องเลยค่ะ
แฟนคลับเดินทางมาจากต่างจังหวัดต่างประเทศ
มีโอ้โหนี่เอาทั้งเงินสดแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อย
แล้วก็เอาไปผูกข้อไม้ข้อมือให้ลุงพลป้าแตนนะ
วันนี้ยังน้อยนะเมื่อวานที่แฟนคลับเอามาให้คุณ
พวงใหญ่มากผมลองนับดูพวงหนึ่งเป็นหมื่นนะ
นี่เอามาผูกแบบนี้ลอตเตอรี่ก็มานะคุณผู้ชม
ลุงพลถึงขั้นเมื่อกี้เห็นซับเพราะอะไรรู้ไหม
ซึ้งน้ำตาคลอเลยค่ะ
บางคนก็เอาพวงมาลัยเงินมาให้คล้องคอทั้งลุงพลป้าแตนนะคะ
ยอมรับบอกว่าโอ้กำลังใจดีมากเลยค่ะ
คือมันเป็นความปลื้มปิตินะครับที่เห็น ชาวบ้านแล้วก็ชุมชน
ที่ หลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจเรานะครับ
ก็เป็นความตื้นตันใจที่เกิดขึ้นครับ

ก็เราต้องสู้ต่อนะครับเพราะว่าครอบครัวเราโดนกระทำมานานแล้วครับ
กำลังใจป้ามีทุกวันเมื่อไหร่ที่ป้าป้ามองลูกป้าแล้วก็
มีกำลังใจเมื่อนั้นแหละแล้วก็ทุกทุกคนที่
ไม่ว่าจะอยู่ที่ที่เก่าที่เกาะก็ยังมีมาตรงนี้
แล้วก็ที่ใหม่ตรงเนี้ยก็ยังมีเหมือนเดิมก็คือแบบว่า
มันก็คือกำลังใจที่เรารู้สึกได้ว่าอยู่ตรงไหนก็ได้
ขอให้เราทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ถูกต้อง
นี่แหละฮะก็คือความเคลื่อนไหวของฝั่งลุงพลป้าแตนนะ
ใช่ค่ะป้าแตนนี่ก็พูดไปเหมือนลักษณะเหมือนซึ้ง
น้ำตาคลอนิดนะคะส่วนทางด้านของฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่
ล่ะว่ายังไงผู้สื่อข่าวเราก็รายงานมาแบบนี้ว่า
ก็คือตามตามดูอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไร
เดี๋ยวก็ติดตามให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ